ข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ทางปูปิศกุญซือทีมชาติไทย
จากการเปิดเผยของคุณอริสักเบนจสิริวัล
แล้วก็ประธานพัฒนาฟุตซอลแล้วก็ฟุตบอลชายหาดนะครับ
บิ๊กปอมเผยว่าจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าในประเทศไทย
ทำให้การเตรียมทีมไปฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด ยากลำบากครับ

หลังจากที่ได้คุยกับทางปูปิสเองก็ได้มีการยุติสัญญา
ซึ่งเป็นความยินยอมทั้งสองฝ่ายโดย อนาคตของปู ปิสคาดว่าจะไปคุมเบน ฟิก้า ทีมดังใน โปรตุเกส นะครับ สำหรับปูปิสเองก็เคยคุมทีม โอมานกับเวียดนาม นี่ก็เป็นทีมที่qualify เข้าไป เล่น ชิงแชมป์ เอเชียรอบ
ตั้งแต่ปี สองพันแปด แล้วก็เคยพาทีมชาติไทยไปลุยศึกฟุตซอลโลกที่ประเทศบราซิลในปี สองพันแปด ด้วยนะครับนี่เป็น